ไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนขากลับถูกประกบยิงเสียชีวิตครับ

แม่ของนายพานุเดชลานทรหรือว่าเต้

เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีครับ
ร้องไห้ร้องจนแม่เป็นลมไปนะฮะ
คืออย่างนี้ครับเขาถูกประกบยิงที่ถนนไซน้อยต้นเชือก
หน้าโรงเรียนมัธยมไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ

เข้าศีรษะด้านขวาตรวจสอบในร่างกายนะครับ

คือมีลักษณะของการถูกล้วงจนกระเป๋าเนี่ย

จากการสอบถามนายเอกพลอรุณรับนะครับ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าโอ้โหพี่ไปบ้านเพื่อน
ไปกินหมูกระทะกันเจ็ดคนนะครับ
ขากลับเนี่ยนะฮะขากลับเนี่ยตีหนึ่งได้แล้ว
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปประมาณสามกิโลเมตรนะ
จากที่บ้านเพื่อนมาถึงตรงนี้นะ

ปรากฏว่ามาถึงตรงสี่แยกคลองเจ้าฮะนะครับ
ก็ถูกคนร้ายสองคนใส่หมวกกันน็อกมา

มาดูอีกทีเพื่อนนอนอยู่ที่ถนนแล้วนะครับ

ก็ปมเหตุก็คือชิงทรัพย์กับคู่อริต่างสถาบันครับ นะคะ